หลังจากนับคะแนนแล้วนะคุณผู้ชมฮะสิ่งหนึ่งที่คนกรุงเทพตามหากันก็คือป้ายไวนิลหาเสียงนี่ฮะ

คุณผู้ชมลองไปดูหน้าบ้านคุณยังมีอยู่หรือเปล่า

ทำไมผมเห็นบางคนเขาถือกระเป๋ารูปหน้าคุณชัดชาติอะ

ต้องบอกคุณผู้ชมว่าทีมงานของคุณชัชชาติบอกเลยว่า

ถ้าเก็บไปเนี่ยคุณชัดชาติอาจจะโดนร้องเรียนได้

อย่างก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมคุณศรีสุวรรณจันยา เลขาธิการองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยก็ไปยื่นเรื่องให้กกตไต่สวนแล้วด้วย ว่าแบบนี้มันเข้าข่ายผิดกฎอะไรหรือเปล่าแต่นี่แหละจะเห็นภาพ ครับ
ของคนไปไล่เก็บป้ายไวนิลหาเสียงของคุณชัชชาติเบอร์แปดเนี่ยหลังปิดหลังตั้งแต่ปิดหีบเลยนะตั้งแต่ปิดหีบห้าโมงเมื่อวานนี้บางคนขับรถไปครับจอดข้างทางไปเก็บป้ายหาเสียง
บางคนซ้อนมอเตอร์ไซค์ ซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อนไปเก็บป้ายพวกนี้ฮะ เออนี่เพื่อนเป็นไรเดอร์นะ ก็ซ้อนกันมาแบบนี้เลยครับ ถามว่าเอาไปทำอะไร นี่ ฮะ

อย่างที่ทราบกันคือทีมงานก่อนอันนี้เคยบอกว่า

จะเอาไปเป็นพวกผ้ากันเปื้อนรักโลก

ชาวเน็ตเลยทักไปถามเพจเพื่อนชัชชาติเลยว่า

มันเอาไปทำกระเป๋าหรือว่าผ้ากันเปื้อนได้จริงหรือเปล่า
ทีมงานตอบต้องขออภัยด้วยครับ
ป้ายหาเสียงจะนำมาทำกระเป๋าใช้กันเองภายในทีม
ไม่สามารถแจกหรือว่าจัดจำหน่ายได้ตามระเบียบของกกต.
ฉะนั้นใครเก็บไปนะคุณผู้ชม

นี่ก็เป็นเรื่องราวของป้ายหาเสียงคุณชัชชาติ

นี่นี่นี่ นี่ฮะตัวตนอีกหนึ่งจักรวาลของคุณชัชชาติ แต่ก็เป็นคนกรุงเทพนี่แหละ ถือถุงแกง ต้องถือถุงแกง

เข้าครูหาไปเลือกตั้งเมื่อวานนี้
โอ้โหแล้วคนนี้เขาก็เขียนข้อความเชิญชวนว่า

เชิญชวนให้ไปเลือกตั้งกันแต่คนก็
มาแซวว่าโอ้โหแต่งตัวขนาดนี้คงไม่ต้องบอกแล้วล่ะว่าเลือกใคร ใช่ใช่นะคะ ครับ ไปดู